ดูอีกกรณีหนึ่งค่ะขโมยขโจรค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งคราวนี้เนี่ยคือเขาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมโจร
เดินเหมือนขาโก่งปีนมาบนหลังคาจะหย่อนตัวเข้าที่บ้าน
เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะเขาโพสต์คลิปนี้ในกล้องวงจรปิด

เขาบอกว่าเป็นภาพเตือนภัยใช้หน้าตาคลีขโมยเร่ร่อน
เขาใช้คำนี้เลยใครเจอแจ้งทีเมื่อคืนกลับบ้านมา
เจอคนร้ายอยู่ในบ้านมันถือมีดดักหน้าประตู
เตรียมจะสวนออกมาพอดีว่ามีสติก็เลยเรียกลูกกับเมีย
ขึ้นรถถอยออกมาตั้งหลักพอได้ยินเสียงพังประตูหน้าต่าง
ลงรถจะไปล็อกประตูขังมันแต่ก็หนีขึ้นหลังคาหนีออกไป
นี่เห็นภาพด้านข้างชัดนะเนี่ยเขาเขียนไว้ด้วยปลรายนี้ไม่งัดประตู
แต่ทุบกระเบื้องหลังคาเข้าบ้านพิกัดคือชัยหน้าตาคลี
ตอนนี้ยังตามจับไม่ได้นะครับคนแสดงความเห็นเพียบเลย
นี่ดูฝ้าข้างในสิคะมันลงมาแบบนี้เลยคือมันพังฝ้าลงมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า เมษายนที่ตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาทค่ะ
เจ้าของบ้านแจ้งความกับสพเมืองชัยนาธเอาไว้แล้ว
แล้วไปตรวจสอบดูที่บ้านไม่ได้มีข้าวของไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรศูนย์หายนะคะ
มีแหวนเพชรแฟชั่นสองวง แค่นั้นที่หายไป
แล้วก็รูปร่างคนร้ายอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
นี่เขาค่อยเดินมาเนี่ยเดินมาแบบนี้ รูปร่างก็ผอมสูงผิวดำแดง ครับ
คุณผู้ชมสังเกตท่าเดินเขาบอกว่าเดินขาโก่งโก่ง
เดินไม่เหมือนคนปกติ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ดูแบบขาโก่ง
แล้วอีกอันหนึ่งที่มันเป็นหลักฐานได้มีของอยู่สองชิ้นค่ะ
แล้วก็มีรองเท้าเป็นรองเท้ายางสีเหลืองส้ม
ก็ทิ้งเอาไว้ให้เจ้าของได้ดูนี่นี่
นี่เป็นหลักฐานอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบคนร้ายเดินวนรอบบ้านอยู่นาน
แล้วเลยตัดสินใจปีนหลังคาหย่อนตัวลงมาเข้ามาในบ้าน
มันเป็นจังหวะที่เจ้าของบ้านกลับมาพอดีไง
ก็ยืนอยู่หลังประตูรอจะเข้าชาร์จ
แต่สามีเจ้าของบ้านเห็นเพราะว่าเจ้าโจรมันอยู่ในบ้าน
ทีนี้พอเจ้าของบ้านเขาเห็นก่อนก็เลยไม่มีคนในบ้านได้รับอันตราย
คนร้ายมันก็รีบวิ่งหนีปีนขึ้นฝ้า ออกทางหลังคา
ชุดสืบสวนสพเมืองชัยนาธแล้วก็สพใกล้เคียง
เขาต้องประสานนำกำลังค้นหาตัวคนร้าย

รวมถึงของที่ทิ้งไว้ทั้งหมวกแล้วก็รองเท้า